ในพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จะเป็นการเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรังคาร
จากพระเมรุมาตรท้องสนามหลวงเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
การเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิจะเชิญโดยพระที่นั่งราเชนทรยาน
ส่วนการเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารจะเชิญโดยพระที่นั่งราเชนทรยานน้อย
ที่ช่างสิบหมู่จัดสร้างขึ้นใหม่ทั้งองค์ ถอดแบบรูปทรงมาจากพระที่นั่งราเชนทรยาน
แต่มีขนาดเล็กกว่า ออกแบบโดยนางสาวชุลีวันวงบุญ
ในช่างศิลปกรรมสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
พระที่นั่งราชเชนทรยานน้อยเป็นพระที่นั่งราชยานทรงบุษบก
สร้างด้วยไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกทั้งองค์
การประกอบพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยใช้วิธีการเข้าไม้แบบโบราณ
รวมคานหามมีคานสำหรับหามสี่คาน
ใช้คนหาม ห้าสิบหก คน
พื้นเรือนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
ต่างจากพระที่นั่งราชเชนทรยานที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัส
ภายในประดิษฐานพระพอบพระบรมราชสรีรังคาร
กว้าง สามสิบหก เซนติเมตร สูง หกสิบ เซนติเมตร
ความวิจิตรงดงามของพระที่นั่งราเชนทรยานน้อย มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ รายการ
ประกอบด้วยเม็ดน้ำค้าง ปลียอด ลูกแก้ว บัวกลุ่ม เหม บัวคอเสื้อ องค์ระฆัง
บลาลี บันแถลง เฟื่องระย้า คันทวย ประจำยามรักอก เสาไม้สิบสอง
กาบพรหมสอน กระจังปฏิญาณ บัวท้องไม้เชิงบาท หน้ากระดาน บัวหงาย ครุฑยุดนาค และฐานสิงห์
ส่วนซุ้มเครื่องยอดยังมีลายเฟื่อง อุบะ สลักดุลโลหะประดับงดงาม